เจ้าของเพลงฮิตคุณลำไย

ค่ะทำให้งานหดเงินหายจริงหรือเปล่าไปพูดคุยกันนะคะในช่วงสบายดีหรือเปล่าค่ะ สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง สวัสดีค่ะ สบายดีหรือเปล่าของเราวันนี้นะคะ
อยู่กับเจ้าของเพลงฮิตคุณลำไย
พี่ลูกนกสุภาพรสวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ โอ้โหเห็นหน้าก็ต้อง

เป็นไงบ้างคะกับความสำเร็จกับคุณลำไยแล้วก็ชื่อเสียงพี่ลูกนก เออ

หนูหนูเคยนึกภาพไหมว่า
เด็กที่ทำอะไรแล้วอยู่หลังห้อง

มีสิบคนเนี่ยเราต้องอยู่คนที่สิบ

เราเราติ้งต่างกันนะว่าเราปักทงว่าถึงเส้นชัยแล้ว
เรามีความรู้สึกว่าอย่างนี้
ตัวเองเหมือนนักบอลที่เตะเข้าโกลแล้วแบบอืม ว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน หรือว่า
จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่ น้องแฟร์น้องฟิล์มน้องเฟิร์นและเป็นอย่างบ่เอิญกันล่ะคุณพี่ ช่วงหลังคือหลายคนก็จะเอ้ยพี่ลูกนกหายไปไหน
หายไปไหนไม่ได้ไม่ได้ทำเพลงหนึ่ง
คือด้วยความที่เรามาหันมาเป็นความเป็นแม่

เคยกลับไปทำเพลงพอกลับไปทำเพลงแล้วก็
ไม่โอเคสักเท่าไหร่แต่ก็มีงานคอนเสิร์ตอยู่
แต่ว่าตอนนี้หาเพลงหาเพลงอยู่ว่ามันจะเป็นแนวไหน
สำหรับสำหรับด้วยวัยของเรา เราจะไปยืนแบบว่าโอ้โหโชว์นู่นโชว์นี่
ซี่หน่อย ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
หน่อยเต้นหน่อย ไอเราน่ะไหวแต่คนดูไหว
ใครที่ชอบหลอกรีบไปที่ชอบที่ชอบ
ไม่ตายยังชอบหลอกรีบไปที่ชอบที่ชอบ เดี๋ยวจะทำบุญกรวดน้ำให้ไปที่

ข่าวหนึ่งที่แบบตกตกใจค่ะข่าวที่บอกว่าพี่นกโดนของ
จนต้องลาออกจากวงการเนี่ยมันจริงไหมคะ อืมไอ
คำว่าว่าเราออกจากวงการเนี่ยเราเราต้อง เราพูดตามความเป็นจริง
คือด้วยความที่หมดสัญญากับกับค่ายเดิม แต่ว่าไอ้เรื่องโดนของเนี่ยมันก็
มันก็มาจังหวะนั้นพอดี แล้วถ้าถามว่าคนมองในแง่นั้นอะ
นู่นนี่นั่นโดนนู่นโดนนี่โดนนั่นแต่พี่เป็นคนที่ปฏิบัติธรรม
เขาก็จะบอกว่านกเนี่ยโดนหนูโดนปิดหูปิดตาปิดจมูก
โดนปั้นหุ่นแล้วก็เอาเอาเข็มทิ้มคือถ้ากะให้หนูตายเลย
แล้วแล้วทุกวันนี้เขาก็ยังมองว่าเออมันก็ยังมีอยู่เนี่ย
มันก็เอาของฝังไว้ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
มีผี มามายืนแต่ทำร้ายไม่ทำร้ายเรา
พอพี่พี่ปฏิบัติแล้วพี่ก็จะสวดมนต์ว่า
โดนบังคับมาที่จะให้มาทำเราขนาดนี้
ขอให้หลุดจากบ่วงกรรมตรงนั้น ขอให้คุณได้ไปผุดไปเกิด
พอพี่พูดอย่างนี้พี่ก็จะขนลุกสู้สู้

ถ้านกมีความรู้สึกว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วเราอยู่
เราเดินในทางสายขาวมันจะไม่มีอะไรที่ทำเราได้
ถ้าสมมุติมีแฟนเพลงเดินมาทักทายพี่นกเจอในตลาดเนี่ย
ถามว่าสบายดีหรือเปล่าพี่นกจะบอกว่าอะไรคะ?

ส่วนเคล็ดลับความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะพี่นก
อดทน เอ่อถ้าต้องอดทนคำเดียวสำหรับพี่นะ อืม
โอกาสมาทำให้ดีที่สุด
ถ้าสิ่งนั้นถ้าเรารู้ว่าเราทำแล้วทำ
ทำแล้วไม่ต้องหวังอะไร สิ่งที่พี่ได้ที่ประสบความสำเร็จ และสิ่งนั้นอะมันจะประสบความสำเร็จ
แล้วทุกอย่างจะเข้ามาหาโดยที่คุณไม่คาดหวัง
และอย่าไปคิดว่าอุ๊ยฉันสวดมนต์วันนี้พรุ่งนี้ฉันต้องถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ใช่ทำบุญเยอะๆเพราะเราเราไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเราจะเอาอะไรไปได้ใช่
อยากให้คนทำความดีเยอะๆ เห็นใจซึ่งกันและกัน
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เคล็ดลับง่ายเลยนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขอบคุณพี่ลูกนกมากเลย
ที่ให้มาเยี่ยมเยี่ยนถึงบ้าน
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหนูมากๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทีมงานนะคะ
อดทนโอกาสมาทำให้ดีที่สุด
เป็นข้อคิดที่ดีนะคะ ความอดทนจะทำให้เราผ่านอุป